ท่ามกลางกระแสการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรน่าหลายคนพยายามหาวิธีป้องกันตัวเองจะได้ไม่ติดเชื้ออ่ะล้างมือบ่อยบ่อยด้วยอ่าเจลล้างมือบ้างบางคนก็จะต้องใช้หน้ากากอนามัยเนี้ยนะคะแล้วตอนนี้เนี้ยนะคะก็ทำให้มันขาดตลาดเหมือนกันใช่แล้วทำให้ขาดตลาดตราคามันก็แพงพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบในแต่ละพื
รอบเวียงประตูกลองตำบลเวียงอำเภอเมืองพะเยาเปิดเผยว่าตอนนี้ร้านเนี้ยร้านของผมไม่มีหน้ากากอนามัยขายเป็นเดือนๆแล้วเพราะผมร้านมันเล็กสต็อกของไม่ได้จำนวนมากเหมือนร้านใหญ่ๆทั่วไปและตอนนี้ไม่สามารถสั่งมาขายได้แล้วตอนนี้มีเฉพาะผ้ากันฝุ่นเท่านั้นที่ยังคงขายอยู่ในร้านอยู่ พอถามถึงเรื่องร้านใหญ่ๆในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา
นะคะ ก็บอกว่าชาวบ้านหลายรายระบุว่าขณะนี้ร้านขายยาขนาดใหญ่ที่มีหน้ากากอนามัยอยู่ในสต็อกเนี่ยขายเหมือนกันแต่ขายแพงค่ะใช้โอกาสนี้มาเอาเปรียบผู้บริโภคนี่คือตลาดอยู่ที่พะเยานะคะ เออที่ชลบุรีค่ะคุณผู้ชมเราไปคุยกับแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างถูกเผาเนี่ยนะคะแกก็บอกว่าปกติเนี่ยตัวแกใช้หน้ากากอนามัยอยู่แล้วซื้อประจำเพราะฉะนั้นรู้ราคาปกติไปซื้อร้านสะดวกซื้อเนี่ยห้าชิ้นยี่สิบบาทตกสี่บาทต่อชิ้น

ยายามหาถ้าหาไม่ได้ไปซื้อที่โรงงาน เออ